มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกเธอคล่องใจการทำงานของตำรวจนะฮะ

ขี่จักรยานยนต์ไปกับเพื่อนสองคน
เธอก็ดื่มกันมานั่นแหละ
สิ่งที่ข้องใจก็คือตำรวจเนี่ย
เอาเครื่องมาให้เป่าแอลกอฮอล์
แล้ว ผลมันไม่ขึ้นไม่ได้บอกผล
แต่บอกว่าเอาเดี๋ยวไปเทสอีกทีที่โรงพักแล้วก็พยายามฉุดดึงเธอขึ้นรถคุมตัวผู้ต้องหา
คนขี่นะมีเพื่อนซ้อนท้ายอยู่ทำให้รถเนี่ยล้ม แล้วก็ไปทับเพื่อนเธอบาดเจ็บ
ค่ะแต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะตำหนิตำรวจนะคะ
คือตำรวจบอกไม่เป็นไร
ค่ะ เพราะตำรวจมีกล้อง
ใช่ต้องฟังข่าวให้จบเพราะมันมีข้อมูลจากฝั่งตำรวจด้วย

เอาลองไปดูก่อนนะฮะคลิปที่เกิดขึ้นนะฮะ หยุดปล่อยก่อน ปล่อยน้องปล่อยน้องให้น้องเดินให้น้องเดินไปน้องเดินไป อันหนึ่งค่ะ เด็กครับขึ้นรถครับ
เขาเทสแล้วแต่ว่าเหมือนเหมือนแบบว่าเขาไม่ได้มีเหมือนเป่าขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้

นี่คือคลิปจากมือถือของเพื่อนของคนขี่จักรยานยนต์

แล้วก็เพจเฟซบุ๊คเช็คด่านนครสวรรค์เนี่ยก็เอามาลง
นี่ฮะคือบอกว่าตำรวจเนี่ยตีสามนะคืนที่ผ่านมาฮะ
ตำรวจเนี่ยมาลากเพื่อนเธอขึ้นรถคุมตัวผู้ต้องหา
เธอบอกว่าเธอเนี่ยซ้อนท้ายจักรยานยนต์เพื่อนเธอมา
แล้วไปจอดติดไฟแดงอยู่ที่แยกสรรคูตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์

อ่าผู้หญิงคนนี้นะฮะคนที่กำลังถูกลากขึ้นไปเนี่ยเธอก็โพสต์ให้ข้อมูลเอาไว้ด้วย
เธอบอกนี่ค่ะสดร้อนคือตำรวจเนี่ยมาถามว่าเมาหรือเปล่า

ซึ่งอยู่ไม่ไกลแยกไฟแดงตอนนั้นติดไฟแดงอยู่แยกสรรคู
แล้วตำรวจก็บอกให้เป่าเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
แล้วมาบอกเธอว่าเครื่องไม่แสดงผลคือไม่ได้บอกเธอว่าเครื่องแสดงผลยังไงบ้าง
ว่าเกินหรือไม่เกินหรือเท่าไหร่อะไรยังไงบอกแค่ว่า
อ้าว เดี๋ยวไปต่อไปเป่าต่อที่โรงพัก
แล้วลากตัวเธอเพื่อไปขึ้นรถคุมตัวผู้ต้องหา
ตอนนั้นเธอยังนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่
จักรยานยนต์เนี่ยล้มใส่เพื่อนเธอที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วย
จนเพื่อนเธอเนี่ยบาดเจ็บขาเป็นแผล
ตำรวจก็ตะโกนเสียงดังเอะอะ

ถ่ายคลิปไม่ทันเพราะกำลังดูบาดแผลตัวเองอยู่
ขึ้นรถตรงนี้เธอก็เลยคล่องใจว่าเอ๊ะ
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่นครสวรรค์นะฮะ

ตำรวจบอกอ้าวขอขอฟังให้ฟังฝั่งตำรวจบ้าง
นี่ฮะสิบตำรวจโทมงคลโพธิกุล
ตำรวจจราจรสพเมืองนครสวรรค์นะครับ
บอกว่าที่คู่กรณีเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้เนี่ยขอชี้แจงอย่างนี้
ตำรวจตั้งด่านตรวจปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ใกล้แยกสรรคู
ตั้งด่านอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วมีชุดสังเกตการพฤติกรรมของผู้ขับขี่ด้วย
เขาก็แจ้งมาแล้วว่าเห็นจักรยานยนต์คันหนึ่งทั้งคนขี่คนซ้อนเนี่ยมากันแบบมีอาการคล้ายกับมึนเมา
ก็ขี่รถตามไปประกบให้หยุดจอดเพื่อจะขอตรวจสอบนะ
พอไปถึงที่เกิดเหตุเห็นผู้หญิงสองคนขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน
แล้วจอดอยู่แถวแยกสรรคูติดไฟแดงอยู่
นี่เห็นไหมนี่กล้องจากคลิปของตำรวจ บอกกล้องติดหมวกของตำรวจนี่มาเจอตรงนี้
ทั้งสองคน คนขี่เนี่ยนอกจากเมาแล้วยังขี่ไปคุยโทรศัพท์ไปด้วย
แล้วก็จอดติดไฟแดงอยู่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ก็ไปสอบถาม
ทั้งสองคนมีลักษณะอาการมืนเมาและทั้งสองก็ยอมรับว่าดื่มมา
ก็เลยขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตามหน้าที่ซึ่งพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายจริง
จากนั้นก็เชิญคนขี่ ให้ไปที่ด่านเพื่อจะไปวัดค่าซ้ำ
เพื่อให้ได้ผลอย่างถูกต้องนี่เห็นไหมตอนนี้ ตำรวจบอกบันทึกเอาไว้หมดนะฮะ
แต่คนขี่เนี่ยไม่ยอมไป ก็เลยเกิดการดึงมือฉุดกระชากกันขึ้น
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่การทำร้ายร่างกายเป็นการทำตามหน้าที่
นี่เห็นไหมพยายามจะให้ไปตรวจที่ด่าน ก็จะพาไปขึ้นรถคันนี้นะฮะ ค่ะ
เพราะตำรวจบอกก็เห็นคนเมาขี่รถก็ต้องทำตามหน้าที่
ไม่ได้ทำรุนแรงอะไรเลยส่วนเรื่องที่ว่าไปดึงเขาจนแบบ
จักรยานยนต์เขาคว่ำแล้วก็ไปทับเพื่อนเขาบาดเจ็บอะ
ตำรวจบอกจักรยานยนต์มันล้มไปเองนะตำรวจไม่ได้ไปผลักไม่ได้ไปถีบจนล้ม

ไปไหน ไปเซเว่นตาม

ก็เลยเป็นหลักฐานที่ในส่วนของตำรวจเนี่ยเอามายืนยันเกี่ยวกับเรื่องการทำหน้าที่
ทางฝั่งของรองภูมิกับการสอบสวนสพมนครสวรรค์นะครับ
พันตำรวจโทกันตินันรุ่งฉัน ยืนยันว่าเหตุการณ์การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เป็นไปตามคลิปนะครับ
ตำรวจไม่ได้ไปทำอะไรกับรถจักรยานยนต์ทำให้รถเขาล้มลงเลยแล้วคนขี่ก็เมาจริงๆวัดปริมาณค่าแอลกอฮอล์แล้ว
มี เก้าสิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าเมาก็ไม่ควรขี่รถออกมา
ค่ะคือตอนแรกมีคลิปทางฝั่งผู้หญิงออกมาฝ่ายเดียวตำรวจก็โดนเละเลย
ดีนะมีมีหลักฐานซึ่งทุกเรื่องทุกเหตุการณ์ถ้ามีหลักฐานอย่างนี้ผมว่าชาวบ้านก็สบายใจ นะคะ